เพราะอะไรรู้ไหมฮะถูกอดีตแฟนนุ่มที่เลิกรากันไปแล้ว
บุกมาถึงห้องคุณถือมีดยาวมาเลยนะ
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วน่ากลัวเหมือนกันฮะ
เพราะว่าเอามีดมางัดห้องนอนของเธอ
เพื่อชิงลูกน้อยวัยหนึ่งขวบไปจากอกแม่ฮะ

อย่าโดนลูกมันโดน มันโดน
ลูกอีก มัน ใกล้ลูกทำไม
ไปนอน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรนะฮะ
ในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา

มีเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวของผู้หญิงนะครับ
ผู้ชายที่ถอดเสื้อเป็นอดีตแฟน
ถือมีดบุกเข้ามาแล้วก็งัดห้องนอน
พอเปิดประตูห้องได้แล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวฮะ
เอามีดเอาฝักมีดตีไปที่สาวผู้เสียหายนะครับ
แล้วก็ชิงลูกน้อยวัย๑ขวบสองเดือน

ได้แต่ร้องไห้เพราะกลัวและไม่กล้าขัดขืนครับ
แต่สาวผู้เสียหายโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เพื่อขอความช่วยเหลือ
เพราะถูกอดีตแฟนมาชิงตัวลูกไป
ตั้งแต่เมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับสาวผู้เสียหายอายุ ยี่สิบเก้า ปี

กับอดีตแฟนนุ่มแยกกันอยู่ได้เดือนกว่าแล้ว
แต่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันนะแยกห้องกันอยู่
วันเกิดเหตุอดีตแฟนนุ่มเสพกัญชาจนมึนเมา
แล้วโมโหฮะหาแหวนเงินไม่เจอ
ก็คิดว่าฝ่ายหญิงเอาไปก็เลยบุกมางัดห้องเข้ามา
ถามหาแหวนเธอยืนยันว่าไม่ได้เอาแหวนไปนะฮะ
จากนั้นอดีตแฟนนุ่มก็ทำร้ายร่างกายเธอ

จนถึงวันนี้ผ่านมาสี่วันแล้วนะครับ
ที่เธอต้องห่างกับลูกโทรไปขอลูกคืน
แต่ฝั่งอดีตแฟนนุ่มก็ไม่คืนให้นะครับ
แล้วหนูอะก็คือแบบหนูบอกว่าหนูไม่รู้หนูบอกเขาไปแล้วหนูไม่รู้เออหาดูดีหรือยังอะไรแค่นั้นพี่แค่นั้นจริงๆแล้วเขาก็ถือมีดมาก็คือเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วอีกอย่างเขาเสพกัญชาเยอะด้วยพี่ก็ก่อนที่เก็บของลงมาค่ะหนูพยายามแบบขอขอเขาแบบเอาลูกมา
ไม่ยอม เพื่อนก็เลยบอกยังไม่อยากให้มีปัญหาตรงนั้นเลยเนี่ยคือเลยบอกงั้นเอาตัวเราออกมาก่อนแล้วค่อยไปรับลูกทีหลังเนี่ยแล้วเขาเนี่ยเมื่อวานหนูได้ทำการโทรไปหาเขาแบบขอไปรับลูกอย่างเงี้ยเขาก็พูดกับหนูไม่ดีค่ะ

สุดนะผู้หญิงผู้เสียหายนี้กับญาติญาติเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สนโชคสพโชคชัยนะฮะ
เพื่อขอให้ตำรวจช่วยพาพวกเธอไปเอาลูกคืนหน่อยเพราะกลัวคุณให้ไปอยู่กับพ่อ
แล้วพ่อก็เสพกัญชาแล้วพ่อก็มีอาวุธมีดอะไรแบบนี้
ทำการรุนแรงแบบนี้เธอก็กลัวเป็นห่วงลูกน้อยนะครับ
บอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดกับอดีตแฟนนุ่มแล้วเพราะตัดขาดกันไปแล้ว
เพียงแต่ขอลูกคืนมาเท่านั้นเพราะเธอเลี้ยงลูกเองได้
ไม่อยากให้ลูกไปอยู่กับพ่อที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ